ใช่แล้วค่ะรวมไปถึงเรื่องของการขับรถนะ
รถกู้ชีพกู้ภัยแล้วเขาเปิดไซเรนขอสัญญาณเนี่ยต้องหลบ
ต้องรีบหลบเลยค่ะถ้าไม่หลบคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะเป็นแบบกรณีรถกระบะคันนี้
ไม่ยอมหลบรถพยาบาลเดือดร้อนชาวเน็ตสิคะ

คลิปนี้แหละคุณผู้ชมถือว่าเอามาฟ้องแล้วกันนะ
เพื่อที่จะบอกเล่าถึงเหตุการณ์บนถนนสระบุรี
ลมศักดิ์อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์

คือกระบะสีขาวคันนี้นะคะเขาขับแช่เลนขวา
ขณะที่มีรถพยาบาลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ

แล้วเขาก็เปิดไฟกระพริบกระพริบเห็นไหมคะเนี่ย
คือเหมือนขอทางแหละรถฉุกเฉินต้องการจะไปด่วน

แต่รถกระบะคันนี้ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหลบให้กับรถพยาบาล
แล้วก็ขับแบบนี้แช่อยู่ฝั่งขวาเนี่ย
เป็นระยะทางกว่าสองกิโลเมตร
รถพยาบาลตัดสินใจเบียงออกทางเลนซ้าย

ผู้ที่ถ่ายคลิปนี้เขานำภาพและคลิปนี้

แล้วก็พิมพ์ข้อความว่าถ้าคุณทำดีเราไม่แฉ
ถ้าคุณทำแย่เราแชร์แน่นอน
ขับรถแช่ขวานานสักพักจนอดไม่ได้
ก็เลยต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาอัดวีดีโอ
ยังทันย้ำยังทัน

แสดงว่าขับแช่อยู่นานพอสมควร
ผู้ที่ถ่ายคลิปและผู้โพสต์เขาบอกว่าอยากจะอัพมา

แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าหากว่าคนขับรถคันนี้
เป็นคนหูหนวกหรือคนตาบอด
ไม่เห็นรถพยาบาลก็ต้องขออภัย

ก็ควรที่จะขับรถหลบชิดซ้ายไปก่อน

พอชาวเน็ตได้มาเห็นคลิปนี้นะ
โอ้โหเดือดร้อนกันใหญ่เลยนะคะ
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันต่างนานา
ถึงการกระทำของรถกระบะคันนี้
แต่เราก็ยังไม่ได้มีข้อมูล

เพราะไม่ได้ยินเสียงรถของรถพยาบาล
หรือว่าคุณไม่ได้สังเกตหรืออย่างไร

เพราะว่าก็เตือนกันสำหรับคนใช้รถใช้ถนน
ถ้าหากว่าเจอรถพยาบาลรถฉุกเฉิน
ที่เขาต้องการความเร่งรีบ

หรือแม้แต่บางทีเนี่ยนะคะ
ขับรถอยู่ในช่องทางปกติ

ทุกคนเนี่ยจะแหวกทางให้เลย

เพราะว่าหนึ่งนาทีชีวิตเนี่ยก็สำคัญมากๆนะคะก็ช่วยช่วยกันด้วยนะคะ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยในสังคมไทยเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็รู้กันนะว่าเมื่อมีรถพยาบาลมาเราก็จะต้องแอบซ้าย ให้ อืม ค่ะ
ทางกับรถที่เขามีความเร่งรีบมีความจำเป็นกันก่อนนะคะ